คือคือที่มินนี่ออกมาพูดอย่างนี้นะครับ
แสดงว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาสะท้อนถึงอารมณ์ที่เขาถูกกล่าวขาน
ในภาพของโซเชียลซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วเขายึดถือพรบข้อมูลบุคคล
อันนี้คือสิ่งที่ที่น่าจะได้รับคำปรึกษาจากทนาย
เพราะอันนี้คือเป็นตัวคอนเซ็ปต์อันหนึ่งที่จะโต้กับทางฝ่ายที่ปล่อยคลิปนี้ออกมา

เมื่อผิดกฎหมายปั๊บเนี่ยอำนาจการต่อรองที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าแม่กำมันการพนันเนี่ย
แต่คดีนี้ ทางฝ่ายสืบสวนบอกว่าน่าจะเป็นแนวทางมาจากเงินของมินนี่ใช่ไหมแต่
แต่ในภาพรวมแล้วเนี่ยใน เส้นเงินเนี่ยตัวท่านผู้จัดการไตรรงค์ก็ไม่ได้รับนะฮะ
ว่ามาจากตัวฝ่ายคดีงานสอบสวนนั้นเป็นคนทำมา

การเงินจากมินนี่เข้าบัญชีม้าบัญชีม้าไปถึงตำรวจลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
คือตำรวจชุดทำคดีก็ยังไม่ได้บอกว่า ไม่ได้บอกไม่ได้ยืนยันว่ามาจากเขาหรือเปล่าครับ
เป็นการสื่อมวลชนเนี่ยเอามาจากการหาข่าวเองเท่านั้นเอง
ก็พูดง่ายว่าทั้งหมด
ยังไม่มีอะไรที่เป็นข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
และสิ่งนี้ที่ผมกำลังกำลังติดตามดูด้วยว่า

อันแรกหนึ่งคดีนี้เป็นคดีต้นคดีมันอยู่ที่ไหน
อ่าคือใครเป็นบ่อนการพนัน บ่อนมันอยู่ตรงไหนบ่อนออนไลน์อยู่ตรงไหน
ถ้าเกิดเขาตีความว่าบ่อนก็คือให้เจ้าแม่มินนี่เป็นเจ้าของบ่อน
มันก็ต้องมีช่วงระยะเวลาของการเล่นการพนัน
เขาบอกเป็นเว็บพนันออนไลน์ ก็เว็บการพนันไง
เปิดวันที่เท่าไหร่ address เนี่ยนะเกิดเปิดวันที่เท่าไหร่ อืม
เปิดแล้วมีชักชวนให้มีคนเข้าไปเล่นเมื่อไหร่ ครับ
พอชักชวนตัวปั๊บการเข้าไปชักชวนเนี่ยจะต้องมีบัญชีแลกเงินขาเข้า
บัญชีเนี้ยคือบัญชีรับเงินอันแรกนะครับเมื่อเข้าไปเล่นตูมปั๊บเนี่ย
เล่นจนได้หรือเสียก็ได้ถ้าได้ปั๊บก็จะมีบัญชีจ่ายเงินออกมา
แต่นี่ไอ้สองบัญชีเนี่ยคือเงินของกลาง
ที่เป็นเป็นอยู่ในวงการพนันแต่นี่ไอ้เงินของกลางเนี้ย
มันถูกผ่องออกมาไอ้เงินม้าต่างเนี่ยใคร
แล้วมันเป็นเส้นทางเดียวกันหรือเปล่านะแล้วมันเป็นเงินที่มาจาก
การเล่นการพนันณวันเกิดเหตุวันนั้นหรือเปล่า
ถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันเป็นเงินมาจากบัญชีอื่น
เป็นช่องทางอื่นเข้ามาเนี่ยผมว่ามันเป็นการพิสูจน์ที่ยาก
ลำบากพอสมควรที่บอกว่าไอ้นี่ เป็นบัญชีม้า
ผมไปเปิดบอกว่าเปิดบัญชีม้าแล้วบอกว่ามีเส้นอันหนึ่งเข้ามาจาก
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าไอ้เส้นนั้นมาจากไอ้บัญชีที่เล่นการพนันเมื่อวันนั้นด้วยนะ
ที่ตั้งเป็นเป็นคดีหลักอะนะครับถ้ามันไม่มีตั้งคดีหลักแบบนั้นนะ
เปิดมาเพื่อซุกซ่อนรับฟอกเงิน มีเจตนา
แต่ถ้าเปิดไว้เพื่อไปทำบัญชีอีกบัญชีหนึ่ง
หรือหรือเปิดไว้เพื่อ รับเงินเดือน รับเงินเดือน

นี่แบบนายตำรวจมือปราบเลยเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราจะมาถามว่าตำรวจแปดนาย
หรือว่าจะผัวพันไปถึงบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ของมินนี่หรือเปล่าเนี่ย
ท่านสุพิสารบอกว่ามันต้องไปดูก่อนว่าต้นทางที่บอกมินนี่เป็นเจ้าแม่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
แล้วเขาเล่นอะไร เขามี บัญชีไหนเวลาคนเล่น เออ ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ เขาเล่นแล้วเขาเล่นเมื่อไหร่ เล่นอะไรกัน ที่ไหน
แล้วคนที่เล่นพนันออนไลน์กับเว็บของมินนี่เนี่ย เอาเข้าบัญชีไหน ใครบ้าง
มีคนเล่นไหมมีคนถูกจับหรือยัง อันนี้ไม่มีข่าวเลย แล้วบัญชีนั้นเนี่ยมันออกไปไหนอีก
มันคือบัญชีที่มันออกมาที่อะไรนะพุทธิพงศ์คันชิตอะไรมาถึง
สองบัญชีเนี่ยแล้วมันมันมีการปนเปื้อนปนเปื้อนนะปนเปื้อนจากเงินที่บิ๊กโจ๊กบอกว่า
เอาไปส่งให้ในเวรเขาแล้วมันก็ใช้สองบัญชีนี้
มันก็เป็นเงินบริสุทธิ์ที่เข้ามาปนเปื้อนถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
มันไม่ใช่เป็นเงินที่ไม่ได้จากการเล่นการพนันโดยลำพัง
ตอนนี้เจ้าที่สืบสวนกับสอบสวนเนี่ยต้องสอบให้เป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะ
อ้าวมึงเอาไปสี่แสนเดี๋ยวไปจ่ายค่าพยาบาลนี่
ไอ้นี่ก็บอกว่าเอามาอมแล้วก็เอาใส่ไว้ในนี้ก่อน
เดี๋ยวค่อยไปเล่นไปเล่นเอาไปเล่นการพนัน

แต่ถามว่าถึงเวลาปั๊บจ่ายเงินค่ารักษาพยาบาลให้แม่
ถามว่าเฮ้ยเงินที่จ่ายให้แม่เนี่ยเป็นเงินการพนันเหรอ
ไม่ใช่ เพราะมันปนเปื้อนมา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

พูดถึงเรื่องอะไรรู้ไหมเรื่องการแจ้งข้อหา
แจ้งข้อหาเนี่ยต้องเอาวางพยานหลักฐานเนี่ย
ไม่ให้คลุมเคลือด้วยนะให้ผู้ต้องหาเนี่ยรับทราบ

งั้นกรณีผู้ต้องหาทั้งแปดคนเนี่ย
ถ้าถ้ายังไม่ทราบว่าหนึ่งบ่อนการพนันอยู่ที่ไหน
ไม่ทราบว่าเงินที่เข้าบัญชีเขาเนี่ยที่ถูกกล่าวหาเป็นเงิน
ที่ได้จากการเล่นการพนันแล้วมาฟอกในบัญชีเขาเนี่ย
ถ้าไม่มีตรงนี้นะแสดงว่าการแจ้งข้อหา

ไม่รู้จะสอบบอกอ้าวบอกว่าผมเอาเงินมาฟอก
ถามว่าไอ้เงินมาฟอกคุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นเงินผิดกฎหมาย
ตำรวจต้องชี้แจงว่าต้องอธิบายตรงนี้ว่านั่น
คือที่มาของเงินที่ผิดกฎหมาย ผมไม่รู้ว่าผู้ต้องหาทั้งแปดคนเนี่ยถูกแจ้งข้อหาแบบนี้หรือเปล่า งั้นมันคงจะต้องแจ้งว่าอย่างอย่างแม่บ้านที่เป็นบัญชีม้าต้องบอกว่าเงินนี้ไปเปิดคุณไปเปิดคุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นบัญชีม้า ใช่ครับ
รับเงินมาจากคนนี้คนนี้ได้มาจากการพนัน
แล้วคุณเนี่ยช่วยโอนต่ออันนี้ที่ท่านพูดเนี่ยอันนี้
นี่คือหลักอันใหม่ที่เขาบอกการแจ้งข้อหาต้องบอก
เพื่อให้เขาต่อสู้ได้ชัดเจน
อันนี้ แม่บ้านเปิดบัญชีเขา เปิดให้ ที่เหลือ ไม่รู้ แค่เปิดบัญชี แจ้งข้อหาเปิดบัญชี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะ
ครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่ส
คัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ
แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ